คุณผู้ชมครับฝากเตือนภัยเรื่องของสิงสารสัตว์เนี่ยก็ เยอะจริงๆนะ ค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งชนิดครับไปซุกอยู่ในรถ
วุ่นวายก็ต้องช่วยกันเอาออกมาแล้วครับ
นี่ฮะโอ้โห
ก้มเงยก้มเงย อยู่ไหนล่ะ
ไอ้รถแบบนี้นี่คุ้นไหม

ผมผมไม่เคยโดยสารแต่ผมเคยเห็นครับ

แล้วก็ชีวิตนี้ไม่อยากโดยสารด้วยครับ
เห็นคุณคุ้นดิฉันเลยมีคำถาม

เนี่ยฮะไปสอบถามดาบตำรวจนราพิทักษ์ศรีสิริเล็กนะครับ
เป็นพี่ตำรวจที่ขับรถคันนี้นั่นแหละ

กำลังขับรถไปส่งผู้ต้องหาสามคน
จากสถานีตำรวจภูทรเกรดชายโย

เพื่อไปส่งที่ศาลจังหวัดอ่างทอง
ระหว่างทางกำลังขับอยู่เนี่ยนะครับ

ธิษฐานเลยนะ อธิษฐานขอให้ช่วยคุ้มครองให้แมวตัวนี้ที่มันติดอยู่ใต้ท้องรถให้รอดปลอดภัยจนถึงปลายทาง
ไม่น่าเชื่อเหมือนคำอธิษฐานได้ผลครับคุณผู้ชมครับ
พอไปส่งตัวผู้ต้องหาเรียบร้อยพี่ตำรวจเลยได้โอกาสส่องใต้รถ
แล้วก็เห็นเลยฮะเห็นเลยครับแมวตัวสีทองตาแป๊วเนี่ยครับ

เนี่ยฮะมันติดอยู่ตรงนี้ก็ต้องช่วยกันล่ะครับ
ทำยังไงนะตอนแรกเอาออกมาไม่ได้นะ
ต้องไปที่อู่ครับต้องใช้แม่แรงยกรถขึ้นมานิดนึง
จะได้มุดเข้าไปแล้วก็ไปเอาแมวออกมา
สุดท้าย อุ้ยเอาออกมาได้แล้วน้อง ใบตองนี่ ตัวมัน เล็กๆน่ารักน่ารักนะเออเป็นไง เป็นไงเป็น ไงเป็นไงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันมันยังไม่ได้ชื่อ อะน้องใบตองคุณคิดไว้นะ มา แล้วมาแล้วลูก โอ้ตัวน้อย ดูดิ ขวัญเอ้ย ขวัญมาขวัญเอ้ยขวัญมาชื่ออะไรดี ชื่อ อะไรดี เดี๋ยวฉันตั้ง
จริงคือเรื่องของเรื่องแมวตัวนี้เป็นลูกแมวตัวเมียนะ
เดือนได้คุณตำรวจก็เอาใส่กระดาษไว้แบบนี้ใส่กล่องกระดาษไว้ก่อนนะ เอาล่ะเขาก็เชื่อว่าไม่แน่เหมือนกันนะมาให้โชคให้ลาภหรือเปล่า
ยังไงก็คงจะรับเลี้ยงกันเอาไว้ดูแลมันอย่างดี
เพราะอยู่มันคงหลงมาจากไหนสักที่
แต่ช่วงนี้ ตอนนี้เออมันเยอะอยู่เหมือนกันนะ เยอะเนอะ
กับลูกแมวที่มันชอบไปซุกอยู่ในห้องเครื่องหรือว่าในตัวรถแบบนี้
โอ้แล้วส่วนใหญ่จะเป็นลูกแมวมันเกี่ยวไหมว่าแบบช่วงช่วงก่อนปลายปีมันเป็นช่วงแบบฤดูผสมพันธุ์
เออ แล้วทีนี้มันคงจะหนี ฝนหรือเปล่า หรือแบบมันเจอความร้อนมากๆมันก็ไปหาที่หลบแดด ใช่ไหม มันเออพอมันท้องมันคลอด
ดิฉันว่ามันอาจจะเข้าไปตามซอกแมวเด็กชอบเข้ามุดตามซอกตามอะไรอย่างนี้
ตามรถนี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งที่ฮอตฮิตที่แมวชอบไปอยู่
งั้นวิธีการคืออย่างที่เราเคยบอกไปก่อนที่จะก่อนที่จะขับรถก่อนที่จะสตาร์ทรถออกไปเคาะซะหน่อยแล้วกัน
แต่ทีนี้คอฝากระโปรงน้องไปอยู่ข้างหลังตัวนี้

ก็โชคดีที่น้องปลอดภัยนะคะ